เรื่องนี้มาช่วยกันดูหน่อยค่ะเพราะว่าเห็นแล้วก็ขนลุกมากเลย
คือมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาทางโค้ง
ปรากฏว่าเขาฉลับล้มลงไปจากนั้นเราจะเห็นภาพคนเนี่ยลุกวิ่งไป
แต่จู่คนหายวับไปเลยค่ะ
เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมคุณ
หายไปจริงงงมากงานนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเวลาสี่ทุ่มที่ถนนเรียบคลองชลประธานหมู่หนึ่งตำบลพระยาบรรลือ
อำเภอลาดหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ฝนตกถนนลื่นแหละคุณ
ทำให้ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาตรงช่วงทางโค้งเสียหลักล้มลงไปเลยอะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนตกใจนะ
ก็คือหลังจากที่รถล้มแล้วเนี่ย
เห็นว่าผู้ชายคนนี้ลุกขึ้นมา
แล้วก็วิ่งไปที่ขอบสะพาน
แต่ไม่ทันจะเห็นว่าไปที่ขอบสะพานเลยนะ

แล้วก็หายวับไปเลยอะ

ดูนี่หายไปแล้ว

ไม่รู้แต่ว่าชาวเน็ตเนี่ยเขามองว่าเป็นวิญญาณ
วิญญาณของผู้ชายคนนี้ออกจากร่างแล้วก็หายเข้าไปที่ขอบสะพาน
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะท้ายที่สุดมันรู้ความจริงนะคะว่า
จริงเนี่ยผู้ประสบเหตุได้เสียชีวิตแล้วอะค่ะ
คือไปพบร่างอยู่ในคลอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานนะคะว่า
หลังจากที่รถล้มเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็คงที่จะรู้สึกว่า
แบบหัวฟาดพื้นแล้วมึนอะนะ
แล้วก็ทำให้เดินเซไปที่ขอบสะพานสุดท้ายก็พลัดตกน้ำลงไป
ยังไงเราขอแสดงความเสียใจนี้ด้วยนะคะ

เพราะว่ารักษณะเขาบอกว่าเดินไปใช่ไหมแต่เท่าที่เราเห็นจากในคลิปอะ

ก็คือมันหายไป เหมือนวิ่งแบบลักษณะเหมือนวิ่งหนีบางสิ่งบางอย่างแล้วก็หายไปเลย คนที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้เขาก็บอกว่าเอาตรงนั้นน่ะฝนตก มีหยดน้ำไปเกาะอยู่ที่กล้องวงจรปิดเป็นไปได้ไหมมันจะเกิด